จะแสดงความรับผิดชอบออกมาด้วย
เจ้าของเรือมักง่าย เพราะว่าสำนักข่าวต่างๆรายงานถึงไม่
ตรงกันเสียทีเดียว แต่ว่าพอประเมินได้ว่าตัวเลข ที่คนอัดเข้าไปบนเรือเนี่ย

เกือบร้อย ทั้งทั้งที่

บรรทุกไม่ให้เกินห้าสิบคน
ถ้าเจ้าของเรือไม่มักง่าย

แต่นี่บรรทุกมากก็ได้คนมาก
ได้คนมากได้เงินมาก

ผู้ที่มีหน้าที่ควบคุมกำกับ
บ้านเรามีปัญหาอย่างนี้มาตลอด

บวกกับคนที่ควบคุมกำกับ

ฝ่ายหนึ่งละเลยฝ่ายหนึ่งหย่อนยาน
แล้วพอมาเจอกันก็เกิดเหตุอย่างที่ว่านี้

ไม่มีทางที่จะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหน

ว่าเรือลำนี้บรรทุกเท่าไหร่

ไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอแน่นอน
แต่ถ้าการบังคับใช้กฎหมาย

คนที่ทำผิดกฎหมายใครก็จะกล้าครับ
ในต่างประเทศเขาก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอหรอก
แต่ว่าคนของเขาไม่กล้าทำผิดกฎหมาย
เพราะเขารู้ว่าถ้าทำผิดกฎหมายจับได้เนี่ย

คือเขาไม่สามารถประกอบอาชีพได้
ถูกสั่งพักงานสารพัดสารพันธุ์
ถูกลงโทษหนักถูกปรับหนัก

ของเราเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ไม่พอ

สอง เรื่องข้อกำหนดที่ทุกคนต้องใส่เสื้อชูชีพ
ถ้าบรรทุกได้ห้าสิบก็แปลว่าเสื้อชูชีพควรจะใส่ได้

แต่นี่เอาเข้าไปเกือบร้อย

อกจากนั้น คนไทยเนี่ยประมาท
ก็คือเห็นว่าแหมมีแม่น้ำใกล้แค่นี้

ถ่ายรูปแล้วดูไม่สวยมั่ง

นายท้ายเรือคนบังคับเรือคนขับเรือ
ปกติจะต้องบังคับให้ผู้โดยสารใส่เสื้อชูชีพ
ในต่างประเทศที่เขาเคร่งครัดเรื่องนี้
ถ้าผู้โดยสารไม่ใส่เสื้อชูชีพ
เรือไม่ออก เรือไม่ออก

เกิดมีเรือผู้ตรวจการไปเจอกลางทาง

ขอดูใบอนุญาตสิ
รถเรือลำนี้จดทะเบียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่

นับไปนับมาโอ้ เกินนี่
แล้วทำไมไม่ไม่ใส่เสื้อชูชีพ

นี่คือการบังคับใช้กฎหมายของเขา
แต่ของเราไม่เป็นอย่างนั้นดิครับ
ทำยังไงไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกไม่มีทางอื่นหรอกครับ
บังคับใช้กฎหมายให้เด็ดขาด
แล้วคนที่มีอำนาจหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
จะต้องแสดงความรับผิดชอบ
เช่นถ้าเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ย

ใครมีหน้าที่ควบคุมกำกับเรือครับ

ในต่างประเทศเขาใช้ ความรับผิดชอบ

แปลว่าคุณต้องพ้นจากหน้าที่

อธิบดีกรมเจ้าท่าไม่ได้ไปขับเรือเองนะ
จะให้อธิบดีกรมเจ้าท่าไปนั่งนับจำนวนคนบนเรือเหรอ
จะให้อธิบดีกรมเจ้าท่าไปดูเหรอว่า

ถ้ากำหนดความรับผิดชอบกันอย่างนี้
ธิบดีกรมเจ้าท่าจะต้องสั่งการไปยังผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการจะสั่งการไปยังคนที่เกี่ยวข้องระดับรองลงมาว่า
คอยดูให้ดีนะ ถ้าปล่อยประละเลย
ผมโดนย้ายฉะนั้นก่อนที่ผมโดนย้ายผมจะย้ายคุณก่อน
ถ้าเอากันอย่างนี้ ใครจะกล้าปล่อยประละเลย

ปีที่มีการลอยกระทงมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจโป๊ะ
ว่า น้ำหนักโป๊เท่าไหร่โป๊นี้เท่าไหร่

แต่ขอให้ทำอย่างต่อเนื่อง
มาระยะหลังเนี่ยพอเหตุไม่เกิดก็เอาอีกแล้ว
แต่ตอนเหตุเกิดใหม่เนี่ยกูลีกูจอกันทำทุกอย่างนะครับ
วัฒนธรรมแบบนี้
ถ้าแก้ไม่ตกปัญหาก็ไม่จบ

รถทัวร์ ถูกย่างสด
เสียชีวิตไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่
เหตุผล เพราะไอ้ตรงประตูทางออกฉุกเฉินเนี่ย

ไปต่อเก้าอี้วางไว้ขวางไว้ทางออกฉุกเฉิน
หวังจะได้ที่นั่งอีกที่สองที่

ประตูฉุกเฉินเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ตายกันหมดเกือบทั้งคัน

ทั้งอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ทั้งผู้จัดการบขศ

ให้รถทุกคันรถทัวร์รถบขศ.

จะต้องไม่มีเก้าอี้ไปขวางทางออกฉุกเฉิน

เปิดปิดได้ไหม หรือว่าปิดตาย หรือว่ามีเก้าอี้ไปขวาง
เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับทำกันอยู่ นานไหมล่ะครับพักเดียว พักเดียว เดี๋ยว
เดียวก็กลับไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมอีก
ทำยังไงถึงจะแก้ปัญหา ค่าราชการที่เกี่ยวข้องของเรา
เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของสาธารณะแบบนี้ให้ได้แล้วครับ
ไม่มีทางอื่นครับ ไม่มีทางอื่นเลยมีทางเดียวเท่านั้นแหละ
คือต้องลงโทษลงไปเป็นลำดับชั้น เพื่อแสดงความรับผิดชอบ
เคยได้ยินข่าวไหมล่ะครับ ที่ญี่ปุ่นรถไฟชนกัน
สาเหตุเพราะอะไรไม่รู้แต่รัฐมนตรีคมนาคมลาออก
แล้วรัฐมนตรีคมนาคมไปขับรถไฟเองเหรอครับ
รัฐมนตรีคมนาคมไปสับลางเองเหรอไม่เกี่ยว แต่เขาแสดงความรับผิดชอบ
ของเรารถไฟชนกันตุ้ม ผู้ว่ารถไฟ สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกตัวเองอยู่ได้
รัฐมนตรีคมนคมนาคม ตัวเองก็อยู่ได้เผลอๆก็ลงโทษผู้ว่ารถไฟ
ลักษณะการลงโทษเป็นลำดับชั้นนี่แหละจะทำให้คนรับผิดชอบ
ถ้าอธิบดีกลัวการลงโทษอธิบดีก็ต้องกวดขันผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการกลัวการลงโทษ ว่าถ้ามีเรื่องขึ้นมาผมถูกเด้ง
ผู้อำนวยการก็ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์เอากับหัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนกก็ต้องเรียกลูกน้องมาทุกคนบอกเฮ้ย อย่าให้เกิดเรื่องนะ
ถ้าเกิดเรื่องผมโดนผมโดนย้าย ถ้าผมโดนย้าย ผู้อำนวยการกองก็โดน
สุดท้ายขึ้นมาอธิบดีก็อยู่ไม่ได้ เราเราสร้างวัฒนธรรมใหม่กันได้ไหมล่ะครับ
ถ้าเราทำได้ความระมัดระวังจะมีมากขึ้น คนเขาจะได้ไม่กลัวกฎหมาย
นี่คือคนเขาจะได้ไม่กลัวเจ้าหน้าที่แต่เขาจะกลัวกฎหมาย
เอาละครับนี่คือ ประเด็นที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้
แล้วจากนี้ไปจะคอยดู จะคอยดูว่าใครควรจะต้องรับผิดชอบยังไง
และคิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดเหตุขึ้นมาอีก
คนตายตั้งเท่าไหร่ ลองนึกดูสิครับถ้าเป็นญาติเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเรา
เป็นพ่อแม่เราเราคิดยังไงอยู่ดีมาตายกับเหตุแบบนี้
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
สุดท้ายย้อนกลับไปที่เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่จริงจัง

ครับก็คือถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ย

เรือตรวจการวิ่งมาเร็วเลยมาดักทางขอตรวจจับเลยนะฮะ
มาตรวจดูว่าบรรทุกเท่าไหร่

ไม่ใช่ว่าใส่เสื้อชูชีพเฉพาะออกจากท่านะ ครับ
แล้วพอไปถึงกลางทะเลกลางอ่าวไม่ทำอะไรไม่ได้
มีทางเดียวเท่านั้นที่จะแก้ได้
คนขับเขาจะได้กลัวเจ้าของเรือเขาจะได้กลัว

แล้วก็ต้องทำอย่างจริงจังไม่ใช่พอผ่านเหตุการณ์ไป
ทุกอย่างก็ซาไปแล้วก็ไม่สนใจกันต่อซึ่ง